คุณผู้ชมฉันไม่แน่ใจว่าไอ้คลิปนี้
ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าตำรวจ

เขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการรับสวย
มันเป็นจุดจุดแต่ดูคลิปก่อนค่ะ

คุณผู้ชมการุณาฟังให้จบจบจบ

คือเหตุผลที่เขาชี้แจงมาเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่ามองผิวเผินแบบนี้

ตำรวจเรียกรับสวย

ในคลิปเนี่ยคุณเห็นนะใบแดงเมื่อสักครู่ที่ยื่นออกมา

แล้วผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายตำรวจไหมคะ

แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็มีตราโล่ด้วยนะคะ

ธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า

แล้วมีคนแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เดินจากรถจักรยานยนต์ตราโล่ตำรวจ

ก่อนที่จะรับเงินจากคนในรถที่ยื่นแบงค์ร้อยมาให้

ชายคล้ายกับตำรวจต้องพูดแบบนี้ไปก่อนนะโดนฟ้องนะเออยังไม่พิสูจน์นะคะ ชายคล้ายกับตำรวจ

แล้วก็เดินกลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ส่วนรถบรรทุกก็ขับออกไปทันทีนะคะ

ที่มาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ค่ะ

ก็ต้องมีเป็นผู้ตรวจสอบให้นะคะ

พลตำรวจตรีชยุทธ์มารยาทค่ะ

ตำรวจที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเป็นตำรวจจากโรงพักธัญบุรีใช่หรือไม่อันนี้คำถามแรกก่อนนะคะสองแล้วพฤติกรรมพฤติการแบบนั้นทำไปทำไม
หากพบว่าตำรวจนายนั้น
เรียกรับสวยหรือว่าเรียกรับเงินจริง

วินัยแล้วก็อาญาค่ะ

บอกว่ายังได้เรียกประชุม video conference

ไม่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในจังหวัดปฐุมธานี

ของจังหวัดใช่ไหมคะก็ต้องนั่งหัวโต๊ะ
ตรวจสอบให้ล่าสุดคุณผู้ชม

มันคืออะไรล่าสุดความจริงถูกเปิดเผยออกมาแล้วค่ะ
คือเขาบอกว่าก่อนที่ใครต่อใครจะพากันเข้าใจผิดไปหมดนะคะ

อัศววิบูรณ์เป็นผู้กำกับโรงพักธัญบุรี

การตรวจสอบพบว่าชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ย

จริง เป็นตำรวจฝ่ายงานป้องกันและปราบปราม
แต่เหตุการณ์ในคลิปไม่ใช่เป็นการเรียกรับสวย

ท่านอธิบายทีมข่าวของเราต่อบอกว่า
คืออย่างนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายตรีพบคงนิ่ม
คนที่ยื่นเงินให้กับตำรวจในคลิปเนี่ยนะ

เขาเป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าว
แล้วก็ในวันที่เกิดเหตุเขากับลูกน้อง
กำลังเอารถเกี่ยวข้าวขึ้นรถบรรทุก
เพื่อนำออกไปรับจ้างที่อำเภอหนองเสือ

ขับไปเจอดาบเนินก็คือดาบตำรวจในคลิปนี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่รู้จักมาคุ้นเคยกัน

เป็นสินน้ำใจที่หลายวันก่อนเนี่ย
ดาบเนินแกไปช่วยตามรถมานะคะ
มาช่วยยกรถเกี่ยวข้าว
เพราะรถเกิดเสียระหว่างทาง

คุณตรีพบอธิบายแบบนี้นะคะ

เป็นลูกน้องของนายตรีพบเอง
ไม่รู้ว่านายจ้างจ่ายเงินให้ดับเนิน

จนเกิดกระแสโจมตีดาบเงิน

ต้องขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะคะ

สังคมเข้าใจดาบเงินผิดค่ะ